ดูเรื่องของครอบครัวกาดตก

แต่เราไปดูนี่กลุ่มก้อนใหญ่
ที่เคยเล่นสงการที่สกลนคร
ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านออกมาชี้แจงแล้วนะครับ

อาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรล่ามภาษามือของเรา

สวัสดีอาจารย์ด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ
ก็ไปถึงเรื่องของที่สกลนครแล้วครับ
ที่เป็นการจัดงานบุญในหมู่บ้าน
แล้วก็มีรถแห่มีคนเต้นกันอยู่

กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของคนในโซเชียลแล้วครับ
ให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนนะครับ

คนเยอะนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยสวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะครับ
เป็นคลิปในงานแห่บุญพระเวชสันดรที่หมู่บ้านหนึ่ง
ในอำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนครนะครับ
บ่ายวันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ก็มันคล้ายกับคลิปฉลองผ้าป่าที่บ้านนากับแก้
ตำบลดงมะไฟที่กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะครับ
แล้วก็หน่วยงานที่รับผิดชอบก็เข้าแจ้งความเอาผิดผู้ฝ่าฝืน
จนในพื้นที่ของบ้านนากับแก้น
ในการสอบวินัยเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานไปแล้วนะครับ
ทีนี้ครับมาดูคลิปที่หมู่บ้านหนึ่งในอำเภอโพนาแก้วนะครับ
ซึ่งคลิปล่าสุดของอำเภอโพนาแก้วเนี่ย
มีครบทุกอย่างเลยทั้งการสาดน้ำทั้งการร้องการเต้น
มีโคโยตี้มีชาวบ้านรวมตัวกันอย่างแออัด

มีทั้งคนที่สวมหน้ากากอนามัย
และคนที่ไม่สวมหน้ากากอนามัย
ที่สำคัญมีการรินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

ต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างมากนะครับ

ล่าสุดคลิปดังกล่าวถูกลบออกไปแล้ว

ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอเมืองสกลนคร
ยังได้รับแจ้งว่ามีการจัดงานสุ่มเสี่ยง
ลักษณะเดียวกันที่บ้านประชาสุขสรรค์
ที่ตำบลขมิ้นอำเภอเมืองสกลนครด้วย

ทีนี้ครับก็เลยต้องเตรียมเข้าแจ้งความ
ตำรวจสพขมิ้นให้ดำเนินคดีด้วยนะครับ
ขณะที่ย้อนกลับไปกรณีของบ้านนากับแก้
ที่ตำบลดงมะไฟอำเภอเมืองสกลนครนี่แหละครับ
นางประหยัดลีทนทาผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
พร้อมคณะกรรมการจัดงานฉลองพระป่าสามัคคี
สร้างอุโบสถวัดสุปัชยาบรามนะครับ
ก็เข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ข้อกล่าวหาที่ว่าคืออะไรคือฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งป้องกัน
และควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะครับ

ที่ชุมชนของตนจัดงานนะครับ

กับสถานการณ์การป้องกันโควิด สิบเก้า
ผู้ใหญ่บ้านก็ชี้แจงนะบอกว่าในทุกปีเนี่ย
หมู่บ้านจะมีประเพณีแบบนี้ในชุมชนของเรา
จะมีขบวนแห่บุญชำระบ้านแห่น้ำแห่ไฟ
ปีนี้ยอมรับไม่ได้มีการขออนุญาตจากหน่วยงานจริง

แต่ว่ามีการมาพูดคุยกันกับคนในชุมชนแหละครับ
คุยกันตกลงกันบอกว่าเราต้องไม่จัดใหญ่นะ
เราต้องระมัดระวังป้องกันโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
แต่ทีนี้คุณด้วยการที่เป็นงานบุญ
ทุกคนก็เลยอยากมาร่วมอยากมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
รถขยายเสียงที่เห็นก็เป็นรถของคนในชุมชน
ที่เขาบอกเออแต่ก่อนเขาเคยเอามาแห่อะไรกันแบบนี้

ก็เลยเอามาช่วยในการเปิดเครื่องขยายเสียง

แต่จริงเราก็เตือนกันอยู่แล้ว
ว่าเราไม่ต้องการที่จะฝ่าฝืนมาตรการในการป้องกันโควิดนะครับ
แต่ทีนี้มันก็เลยเถิดออกไปก็ยอมรับนะครับ
แต่ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าแต่งานบุญของหมู่บ้านเนี่ย

แต่ทีนี้ในโลกโซเชียลก็แชร์แต่ภาพที่มันแบบเออ

งานบุญประเพณีเราเข้าใจแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ปกติ

แล้วคนในงานติดโควิดไปกันเยอะแยะมากมาย

แล้วมันจะมีเตียงรักษาไหมล่ะ

ค่ะนี่ก็เหมือนกันเลยค่ะ
เหตุการณ์คล้ายกันเลยนะคะเกิดขึ้นที่มุกดาหารค่ะ

ลักษณะภาพคล้ายกันเลยไม่ต้องพูดมากเจ็บคอ

อ้าวกาดตกกันหรือเปล่าฮะ

เป็นห่วงเป็นห่วงทุกท่านเลยนะคะ
ที่อยู่ในคลิปนี้แล้วก็ในงานนั้นนะคะ

กลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวทั้งชายหญิงนับร้อยคนค่ะ
ออกมาเต้นตามจังหวะเสียงเพลงสนุกสนานเมามันเลยนะคะ
ประแป้งด้วยสาดน้ำด้วย
แถมส่งต่อเครื่องดื่มให้กันและกันไม่สนใจการเว้นระยะห่างทางสังคม

จำได้ไหมคลัสเตอร์ล่าสุดเนี่ยคือทองหล่อนั่นแหละค่ะ

ภาพเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยคุณต้องบอกว่าคือเป็นหลักฐานชั้นยอดเลยนะคะ
เพราะคนในงานที่อยู่ในขบวนแห่นั่นแหละ
แล้วไลฟ์สดประมาณสองชั่วโมงเต็ม
ระบุสถานที่ให้ตำรวจให้เจ้าหน้าที่ด้วย

บอกว่าสถานที่จัดงานอยู่ที่บ้านเหล่าปาเป้
ตำบลนาโศกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ตลอดการไลฟ์สดมีคนมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก

ไอ้การกระทำแบบนี้นั่นมันเป็นอันตรายนะคะ
เป็นต้นต่อของการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
แล้วข้อความหนึ่งเข้ามาเตือนลักษณะบอกพูดเป็นภาษาอีสาน
มีแต่คนบอกย่านโควิดอันตรายตาย่าน
มีแต่คนไม่กลัวโควิดอันตรายน่ากลัวมาก
ใช่นั่นแหละค่ะแต่ทางเพจแอดมินเนี่ย
ก็มีการตอบกลับมานะคะบอกว่าโควิดตายหมดแล้วการเมือง
คือบอกว่าไอ้การประกาศว่าโควิดระบาดระลอกใหม่เนี่ย
มันคือเกมการเมืองอะไรประมาณนี้นะคะ
แต่สุดท้ายคลิปนี้ก็ถูกลบออกไปจากเพจเรียบร้อยแล้วค่ะ
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกเกียรติภูมิสุวรรณไตร
ผู้กำกับการสพเมืองมุกดาหาร
ได้ส่งตำรวจชุดสืบลงไปในพื้นที่ไปตรวจสอบข้อได้จริงแล้วนะคะ
เพราะว่าการรวมตัวกันแบบนี้เข้าข่ายฝ่าฟื้น
มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
ของคำสั่งจังหวัดมุกดาหารด้วยนะคะ
ตอนแรกพี่บุ๊คเราตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นคลิปเก่าหรือเปล่า
คือตอนแรกถ้าส่องไปนะคือไม่มีคนใส่หน้ากากเลย
ก็เลยนึกว่าเป็นคลิปเก่าปีสองสามปีก่อนหรือเปล่า
แต่พอจ้องไปจ้องมาเขาก็มีการใส่หน้ากากอยู่บ้างนะครับ

แสดงว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้น

คือมันมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มาบอกว่าไอ้ไวรัสโคโรนาเนี่ย
มันสามารถอยู่ได้นานในพื้นที่ที่เปียกชื้นถึงสี่วันเลยนะ
ถูกต้องถูกต้องนะฮะ

ตัวเลขผู้ติดโควิดมันจะเพิ่มขนาดไหนนะฮะ

ถึงแม้จะตั้งวงอยู่หน้าบ้านเล่นน้ำอยู่หน้าบ้าน

ผู้หญิงถามกลับมาคำนึงว่า

อย่าอิจฉาความสุขหนู พี่ไม่เคยมีความสุขเหรอคะ เห็นกู
มีความสุขจะตายหรือไง อืมนี่ฮะ ยิ่งออกยิ่ง

แรงแบบนี้เดี๋ยวก็โดนโซเชียลกระหน่ำนะ
Action เท่ากับ reaction นะคะ
จบไม่สวยหรอกครับนะฮะตอนนี้กำลังอารมณ์กำลังมา
กำลังสนุกกำลังได้ที่ไปนะฮะ
คลิปนี้ก็เลยถูกแชร์มาจากเพจอย่าดังเดี๋ยวจัดให้
เพราะอะไรไม่พอใจเพราะเพื่อนบ้านแจ้งตำรวจไปจับ
เพราะพวกเธอตั้งวงดื่มสุราสังสรรค์และน้ำสงกรานกันอยู่หน้าบ้านของตัวเอง

ขณะที่เธอกำลังเล่นเปิดเพลงกับเพื่อนล้อมวงดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน
มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ใส่เสื้อลายดอกสัตว์น้ำป่าแป้งกัน
ทุกคนไม่ได้ป้องกันเรื่องของโควิดสิบเก้าแต่อย่างใดนะครับ
คลิปนี้หลังจากแชร์ไปปรากฏว่านะฮะพี่บุ๊คกับปุ้ยพูดถูกทั้งหมด
คุณผู้ชมเดาออกทั้งหมด ทัวร์ลงหนักมาก
ชาวเน็ตพากันหัวร้อนคอมเมนต์กันตรงเลยว่า
ไม่ได้อิจฉาเลยนะแต่ขอตำหนิเพราะรับไม่ได้
กับการที่ไม่รับผิดชอบสังคมของเธอและเพื่อน
หลายคนช่วยกันแชร์เพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีเอาผิด
มันจะทำให้คนที่พยายามป้องกันแล้วป้องกันอีก
หน้ากากแล้วใส่หน้ากากอีกตรวจแล้วตรวจอีกเนี่ยมันจะระบาด
สุดท้ายการป้องกันมันก็ล้มเหลวเพราะคนที่ไม่รับผิดชอบแบบนี้
บางคนตั้งคำถามว่าอยากเล่นสงกรานมากขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วถ้าติดโควิดมาทั้งกลุ่มนี้ทำยังไง
ครับคงไม่มีใครเห็นใจแล้วนะฮะล่าสุดปิดเฟซบุ๊กหนีลบคลิปออกทั้งหมดเรียบร้อยครับ
เพราะทัวร์ลงหนักมากเหลือเกิน โอ้โอ้โอ้สนุกนะ
ไม่มีใครห้ามถ้าสถานการณ์มันปกติใช่ฮะ
ถ้าไม่มีโควิดจะเล่นตรงไหนเชิญเลยฮะแต่ว่าตอนนี้มันไม่ปกติ
เห็นฉันมีความสุขจะตายหรือไง ครับอันนี้ เป็นห่วงติดโควิดมามันจะยุ่งนะฮะ ใช่